จับคนร้ายได้แล้วนะคะเหตุการณ์ที่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีแดง
จอดที่หน้าบ้านที่เป็นร้านขายของชำหน้าบ้านของกำนันหญิงวัยห้าสิบสองปี
กำนันเตี้ยที่หนองข่ายแล้วก็ทำทีไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง
พอสบโอกาสก็ยิงใส่จนกำนันเตี้ยเสียชีวิตแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ในภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายคนเดียว
แต่จับคนร้ายได้เนี่ยนะคะห้าคนนะคะเพราะว่ามีลักษณะของการจ้างวานด้วย
นี่ค่ะผู้เสียชีวิตคือนางกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบสองปี
กำนันเตี้ยนะคะกำนันตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
วินาทีที่เกิดเหตุเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ห้าคน
หนึ่งคือนายสามารถทิพย์ศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี สองนายสำริดสังสิงอายุห้าสิบเก้าปี
คนที่สามนายประสิทธิ์อินเนื่องอายุห้าสิบห้าปี ผู้ต้องหาคนที่สี่นายธนภูมิพรหมมาศอายุสามสิบเจ็ดปี
และนางสาวพนิดาจุนเด่นอายุสามสิบเอ็ดปีไปถูกจับที่สุราษฎร์ธานีที่หนองคายที่กรุงเทพนะคะ
ทั้งห้าคนนี้ก็ถูกนำตัวมาที่กองปราบครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำทีมสอบปากคำด้วยตัวเองแต่ระหว่างสอบปากคำเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาคือไม่คงไม่ได้เตรียมกันมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็ไม่เกรงใจผอบตรระดับผอบตรนะอ่า
มีคนนึงนายธนภูมิคนที่หัวโล้นอะนะคะครับ
ก็ถูกใส่กุญแจมืออยู่ด้วยนะคะนั่งให้ปากคำกับพบตรอยู่อืม
อยู่ดีดีลุกขึ้นมาจากเก้าอี้แล้วก็จะทำร้ายเพื่อนผู้ต้องหาอีกคนนึง
ก็คือนายประสิทธิ์คนใส่เสื้อเหลืองอะ ทั้งที่เนี่ยใส่กุญแจมือนะคนเสื้อเหลืองกำลังจะถูกทำร้ายนะ
คนหัวโล้นลุกขึ้นมาจะทำร้าย ใช่ คือยกมือทั้งกุญแจมือขึ้นมาจะไปทุบ เขาอะ
ใช่จะไปทุบเขาเลยสอบปากคำไปประมาณสิบห้านาทีค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผบตรและคณะก็แถลงข่าวนะคะ ครับ
จากการสอบปากคำนายธนภูมิคนหัวโล้นนะคะที่ทำหน้าที่เป็นมือปืนนะคะ
รับสารภาพคนเดียว ใช่ ที่เดินเข้าไปในบ้าน ก็ภาพมันชัด
รับสารภาพอยู่คนเดียว คนอื่นบอกไม่รู้ไม่เห็นบ้าง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้างแบ่งรับแบ่งสู้ให้การภาคเศษบ้าง
ก็คาดว่าเพราะอย่างนี้แหละระหว่างสอบปากคำไงนั่งกันอยู่ตั้งห้าคน
รับสารภาพอยู่คนเดียวไอ้คนอื่นบอกไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวโมโหเลยไง
สงสัยจะโมโหเพื่อน โมโหเพื่อนลุกขึ้นมาแบบ
เพราะตัวเองมีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่คนเดียว
มันปฏิเสธอะไรไม่ได้ไง แม้ว่าจะใส่หมวกกันน็อก
แต่ว่าด้วยท่าทางลักษณะอะไรพวกนี้ อันนี้มันชัดเจนอยู่
แต่คนอื่นคงจะแบบเออ ก็โกรธเพื่อนไง
แล้วนี่นะถ้าก่อนจะเข้าไปถูกสอบปากคำนะ
แล้วได้คุยกันนะแล้วได้คุยกันแบบว่า
เราเอาล่ะเราสารภาพกันไปเถอะ

อาจจะไปถูกจับกันคนละที่ด้วยมั้งไม่มีเวลาจะเตรียมกัน

รับคนเดียว ถูกพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่า
ปมเหตุเนี่ยค่ะเกิดจากความขัดแย้งเรื่องที่ดินสอปกร๑๒๐ไร่ในตะมนต์ผาตั้งนะคะ
กำนันเตี้ยไปมีบทบาทในการที่ทำให้นายสามารถและนายสำริทเสียผลประโยชน์
ก็เลยมีการติดต่อจัดหามือปืนก็คือนายธนภูมิคนที่หัวโล้นนะคะราคาสองแสนบาท
มีการจ้างหวานให้มาฆ่ากำนันเตี้ย
นายธนภูมิขี่จักรยานยนต์ที่ซื้อมานะฮะไปยิงกำนันเตี้ย
ขับจากจุดทิ้งจักรยานยนต์ไปถึงแยกน้ำโมงที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
รับนายธนภูมิไปหานางสาวพนิดาภรรยา แล้วก็พากันหลบหนีไปนี่ฮะเป็นทอด
ซึ่งตำรวจจะไปตรวจสอบขยายผลต่อนะครับว่ามีใครในพื้นที่ร่วมลงขันในการจ้างวานฆ่าอีกหรือไม่
ตำรวจมีข้อมูลว่ามีเครือญาติของนายสำริทที่เคยมีปัญหากับกำนันเตี้ย
จากการถูกยึดที่ดินเช่นกัน แล้วเดี๋ยวจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันพรุ่งนี้
เพื่อฝากขังต่อไปนะฮะจะฝากขังที่ศาลจังหวัดหนองคายทั้งหมดถูกแจ้งข้อหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
จะไปฝากขังจันทร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
กำนันเตี้ยเป็นคนที่ทำงานเพื่อประชาชนเพื่อส่วนรวมก็เลยโดนแบบนี้เข้าไป